หน้าคดีอุกชะกันนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายขับตามประกบรถฟอร์จูเนอร์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
หลังจากนั้นเอาอาวุธสงครามมากราดยิงเลยพ่อแม่เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตก็คือจากการที่ถูกกระสุนปืนด้วยและรถเสียหลักตกข้างทางแบบนี้นะคะ
ส่วนลูกชายค่ะที่นั่งอยู่ที่ด้านหน้าด้านข้างคนขับนะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐาน
โดยเฉพาะการตรวจสอบกล้องวงจรปิด จนนำมาสู่ภาพกล้องวงจรปิดภาพหนึ่ง
บันทึกเหตุการณ์ค่ะขณะที่รถฟอร์จูเนอร์สีขาวของสามพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายวิรยุทธ์ขุนอินเป็นคนขับเด็กชายวสิทธพล
อายุสิบสี่ปีลูกชายนั่งเบาะข้างคนขับนางสาววราพรเพ็ญดี
ภรรยานั่งเบาะหลัง หลังที่กลับรถคือขับมาจากการทำธุระที่ทุ่งสง
นครศรีธรรมราชอะนะคะก่อนจะมาถึงจุดกลับรถตรงเนี้ย
เริ่มกลับรถแล้วถนนสายตรังทุ่งสงศ์อำเภอรัศดาจังหวัดตรังค่ะ
เห็นตั้งแต่นายวิรยุทธ์ขับผ่านกล้องไปและกลับรถเนี่ย
ช่วงที่กลับรถรถต้องสงสัยมาแล้วค่ะรถกระบะสีดำยกสูง
พอขับตามมาหลังจากนั้นเลยกล้องไปมันเป็นช่วงเหตุการณ์
สรุปก็คือกล้องนี้เห็นช่วงที่ขับตามกันนะคะ
แต่ไม่เห็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์แต่มันเป็นรถต้องสงสัยนี่แหละค่ะ
พ้นระยะกล้องไปนะคะเกิดเหตุคนร้ายขับประกบข้างรถนายวีรยุทธ์เลย
ช่วงที่ไม่เห็นเนี่ยแล้วก็ใช้อาวุธปืนสงคราม
ว่าน่าจะเป็นเอ็มสิบหก พาดกระจกรถกระหน่ำยิงใส่รถของนายวีรยุทธ์
นายวิรยุทธ์และภรรยาเสียชีวิตส่วนลูกชายบาดเจ็บขาขวาหัก
ความคืบหน้าของคดีนี้ตำรวจสพรัศดาตรังค่ะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายช่วงเช้าวันนี้ชุดสืบสวนลง
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกรอบหาพยานหลักฐาน
นอกจากนี้ยังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนสาย สี่ศูนย์สาม ทุ่งสงตรัง
เพื่อหาเส้นทางการหลบหนี ขณะเดียวกันเองได้ข้อมูลจากในทีนะคะ
ในทีเนี่ยนามสมมุตินะอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านรับจ้างกรีดยางในพื้นที่หมู่ที่สิบสี่
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าช่วงประมาณสี่โมง
ใกล้ใกล้ห้าโมงเย็นของวันที่เก้ากันยายน ช่วงเวลานั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
อยู่ไม่ไกลจากจุดกลับรถของบ้านหมู่ที่สิบสี่สังเกตเห็นรถกระบะสีดำจอดอยู่ด้านซ้ายของถนนประมาณยี่สิบนาที
คือจอดนานผิดปกติโดยที่คนในรถไม่ได้ลดกระจกลง
หรือว่าไม่มีใครลงมาจากรถ ระหว่างนั้นสังเกตเห็นว่าพอมีฟอร์จูเนอร์สีขาวกลับรถปุ๊บ
เนี่ยกระบะสีดำออกตัวไปอย่างรวดเร็วตามรถฟอร์จูเนอร์ไปเลยค่ะ
สาเหตุที่จำเหตุการณ์ได้หมดเพราะว่าเห็นจากข่าว
มีการเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นคนร้ายระบุยี่ห้อรถ
ระบุลักษณะรถและพฤติการของคนร้ายทำให้อ๋อ
นึกขึ้นได้เหตุการณ์นี้เห็นด้วยฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ ลักษณะจอดยังไงติดเครื่องหรือว่าดับเครื่องไง ก็ ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกัน

ส่วนครอบครัวของผู้ตายทั้งสองตอนนี้ได้ติดต่อรับศพจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะญาติจะมีการนำศพฝ่ายชายมาตั้งไว้ที่บ้านหมู่ที่สิบสี่นะคะ
ตำบลควนเมาอำเภอควนเมาจังหวัดตรัง อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนศพฝ่ายหญิงครอบครัวจะนำไปประกอบพิธีกรรมที่วัดเขาโรตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนลูกชายยังคงรักษาตัวนะคะ
จากอาการขาขวาหักที่โรงพยาบาลค่ะ